เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง ค่ะ
ข่าวตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของพระสงฆ์พระหนุ่มกับพระแก่ ทะเลาะกัน
เพราะว่าพระหนุ่มไม่พอใจที่พระที่มีอายุเยอะกว่าเนี่ยอาวุโสกว่า
ปลุกให้มาบินทบาทตอนเช้า แต่ไม่อยากตื่นอยากจะนอนโอ้โหอากาศดี ค่ะ
ก็เลยต่อยเขาต่อยจนแบบเนี่ยฮะ ดูจังหวะในวัดเนี่ยฮะกุฏิแถววัดอะ
นี่ฮะพระหนุ่มที่ ท่อนบนเนี่ยเปลือยเนี่ยนะ

ใช่เพราะว่าใส่แว่น หลวงตาคนนี้เขาใส่แว่นนะครับพระรูปนี้

ก็เลยเข้าไปที่เบ้าตาด้วยไปที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
วันที่สี่ธันวาคมวันพุธเมื่อวานนี้ซึ่งตรงกับวันพระนะครับ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงวันนี้เราตรวจสอบให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่นี่คือกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
พระลูกวัดสองรูปทะเลาะวิวาสชกต่อยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัด หนองคอกหมูตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะแปดโมงเช้า เมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุนี้นะครับตอนที่เป็นข่าวจริงขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่า มีคนไปเห็น พระจำลองอุพระโยอายุหกสิบแปดปีซึ่งบวชมาสิบสี่พรรษาหรือว่าสิบสี่ปีนะครับ ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลไปรักษาอาการบาดเจ็บเพราะว่านี่ฮะเบ้าตาเนี่ยเจ็บช้ำไปหมดนะครับ
หลังจากถูกต่อยเข้าไปแล้วเศษกระจกแว่นเนี่ย บาดเข้าไป นี่ฮะตาข้างซ้ายอะ อืมดูแผล

หลวงตาจำลองเนี่ยบอกว่า เศษกระจกของแว่นมันบาดเข้าไปที่ตาจนท่อน้ำตาแตกอะ
แต่ตอนนี้แพทย์ก็รักษาอาการให้แล้วก็ให้กลับมาที่วัด
สาเหตุก็เกิดจาก พระวาทิต ทินนวโรอายุยี่สิบเก้าปีที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดนะฮะ
เมื่อวานนี้ตอนเช้าทางพระจำลองบอกว่าได้ไปตะโกนเรียกที่กุฏิให้ไปตั้งบาทบนสาราวัดกัน
เพราะว่าวันพระเมื่อวานเนี้ยตอนเช้าพระเขาจะไม่ออกเดินบินทบาท
เขาก็จะรอญาติโยมอยู่ที่วัดตั้งบาทรอนะครับที่สารา ไปตามให้ไปตั้งบาทรอที่สารานะครับ
แต่ตอนที่ กำลังเดินกลับมาที่กุฏิพระวาทิตมาพูดต่อว่าแล้วก็มาชกเข้าเลย

เดี๋ยวฟังทาง พระจำลองก่อนนะฮะที่เล่าให้ฟัง
เราหวังดีเขาปลุกเขาหาบ้านต่างใหญ่เขาไปชั้นเช้านะ
แว่นแตกด้านซ้ายแล้วเป็นเหตุทำให้กระจกเข้าไปในตา ในตา
อ่าคือตามข่าวตอนแรกบอกว่าโอ้โหพระหนุ่มเนี่ยไม่พอใจที่พระที่อาวุโสกว่ามาปลุก
แต่เช้าให้ไปบินทบาทไม่อยากตื่น ค่ะแต่พระหนุ่มเขาบอกว่า
เรื่องมันไม่ใช่แบบนี้เรื่องมันเป็นอีกแบบนึงเลยเขาโดนต่อยก่อนด้วยซ้ำ
ถูกต้องโอ้โหความจริงเรื่องของการออกบินทบาทนี่กิจของสงฆ์ที่แบบ เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะฮะ
แต่นี่ฮะนี่คือพระวาทิตที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดที่ไม่ได้สวมใส่ จีวรในช่วงบนนะฮะ
ที่ไปไล่ต่อยเขาเนี่ยนะครับพระวาทิตเราไปเจอมานะครับพระวาทิตบอกว่าความจริงแล้วเหตุการณ์เป็นอย่างนี้
คืออัตมาเนี่ยมีหน้าที่คอยดูแลพระรูปอื่นในการทำหน้าที่ต่างเมื่อวานตอนก่อนเกิดเหตุ
พระจำลองเดินมาเรียกพระที่อยู่ที่กุฏิที่เก้าให้ขึ้นไปตั้งบาทที่สาราบนวัด
แต่พระที่อยู่ที่กุฏิที่เก้าเนี่ยคงไม่ได้ยิน พระจำลองก็เลย เดินกลับไปนะเดินบ่นกลับไปเลย ค่ะ
แล้วระหว่างที่ พระวาทิต เดินไปที่หน้ากุฏิของพระจำลอง พระจำลองที่มาอ้างว่าพระวาทิตมาถึงก็เดินมาต่อย
เบ้าตาด้านซ้ายเนี่ยแตกแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยไม่จริงเลยนะฮะแล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดให้กับผู้สื่อข่าวดู
บอกว่าพระจำลองเนี่ยยังโมโหอยู่ยังติดลูกโมโหที่ไปตามพระให้ไปตั้งบาทบนสาราวัดแล้วตามไม่ได้
ตอนที่พระวาทิตเดินผ่านกุฏิพระจำลองพระจำลองนั่นแหละ เดินเข้ามาต่อยก่อนเลยสามครั้ง
โดนไปก่อนสามครั้งก็เลยสวนกลับไปหนึ่งครั้งเข้าเบ้าตาด้านซ้าย แล้วก็ใส่แว่นก็กระจกเศษแว่นก็แตกเนี่ยฮะ
ภาพวงจรปิดที่พระวาทิตท่านบอกว่าเนี่ยอัตมาต้องขอชี้แจงหน่อย เพราะอัตมาโดนก่อน ค่ะ
เราก็ต้องป้องกันตัวครับเพราะเราโดนชกก่อนนะครับสามหมัดครับมีวีโอ กล่องวงจรปิดให้ดูนะครับว่าใคร
ทำก่อนยังไงก่อนครับ อ๋อเขาชกก่อนนะฮะ ครับเขาชกก่อนสามทีครับ แล้วเราแล้วหลวงพี่ยังไงต่อฮะ
เราก็เจ็บกันนะครับแต่เขารู้อยู่ว่าการโดนก่อนเราก็เจ็บก่อนนะครับเราก็ทนไม่ได้นะครับ
แต่เราผิดอยู่แล้วเพราะเราเด็กกว่า นะครับ
เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะครับทางพระครูสุทัศน์
ธรรมภิรมท่านเป็นเจ้าวาดวัดหนองคอกหมูนะฮะเป็นต้นสังกัดของพระทั้งสองรูปที่มีเรื่องกันเนี่ย
แล้วท่านก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายด้วยได้เรียกพระทั้งสองรูปมาพูดคุยมาอบรมมาตักเตือนแล้วนะครับ
คือมันก็อาบัตินั่นแหละก็ปรงอาบัติได้แต่ไม่ถึงขั้นประราชิกทำร้ายกันแบบนี้นะครับ
เจ้าวาดก็บอกว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอยู่วัดเดียวกันต้อง รักกันสามัคคีกันอย่าทะเลาะกัน
พระวาทิศก็สำนึกผิดนะในฐานะที่เป็นพระหนุ่มอาวุโสน้อยกว่า ก็ยอมรับว่าใจร้อนไปชกต่อยกลับพระจำลองก็กราบขอเข้ามาไปสามครั้ง
พระจำลองก็ให้อภัยไม่เอาเรื่องอะไรนะครับโยมแม่ของพระวาทิตก็จะไปซื้อแว่นใหม่มาถวายพระจำลอง
เพราะแว่นแตกไปแล้ว แต่พระวาทิตบอกว่าก็ไหนก็ไหนแล้ว ก็เดี๋ยวก็จะศึกกันแล้วกัน
ภายในเดือนนี้เดี๋ยวหาเลิกก่อนก็คงจะ รอเลิกศึกแล้วก็ศึก
เพราะว่ายังไงก็อยากจะกลับไปดูแลโยมพ่อที่ป่วยหลายโรคนอนติดเตียงอยู่ที่บ้านพักด้วย